สนับสนุนโดย Big C ถูกสุดๆไปเลย
แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ท็อปดารณีนุปสุตนาวินค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้
ต้องจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้

คืออย่างนี้วันนี้เนี่ยนะก็ไม่มีอะไรมากหรอก
แค่อยากจะแบบหาไอเดียทำเค้ก
เผื่อที่จะวันเกิดสามี
แล้วได้ทำเค้กให้แบบว่าให้นางไงน่ารัก

โอ้โหดูแบบไม่น่าเชื่อเลยนะคะ

พี่กาวคะถามถูกที่ถูกเวลาเลย

เป็นวันของแม่บ้านพารวย

เป็นคนโทรศัพท์ไปติดต่อเขาเอง

เงินหมดแม่ก็โทรแต่ใครเป็นคนหา

เป็นร้านเค้กที่โด่งดังมากในโลกโซเชียลนะ
ร้านนี้เขาสร้างสรรเค้กเก๋ทั้งนั้น
เค้กเอยคุกกี้เอยเขาทำเป็นแบบรูปแบบสามมิติ

ใช่เพราะว่าเขาเนี่ยรักการทำขนม
แล้วก็อยากจะทำขนมให้กับคนพิเศษของเขาเนี่ย
แล้วก็ให้คนที่แบบได้รับเค้กได้รับขนมเขาได้เกิดความประทับใจใช่ไหมคะ
โอ้โหเขาบอกว่าเป็นพื้นที่ในการทำขนมในสวนอันร่มรื่นที่บ้านเขา

แต่ว่ากาวไม่มีพื้นฐานเลยนะในการทำเค้กอะ
แค่กาวนะลูกพิษแย่กว่าลูกเยอะ

บอกเขายินดีสอนนะไม่ว่าใครจะฝีมือขนาดไหน

ต่ำก็คือติดลบเลยนะ ขนาดนั้นเลยเหรอแม่โอเค

รสชาติก็อร่อยด้วยเจ้านี้ดัง
อุ้ยโอ้ลดลดอยากเรียนแล้ว
รอกันแล้วนะคะงั้นไปเจอกันเลยในช่วง

รวยรวยรวย
แม่บ้านพารวย
และตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณเอมอัจจิมา
กีรติขจรเจ้าของร้านเทสซี่กาเดนค่ะ

ยังเด็กยังวัยรุ่นอยู่เลย
นั่นดิแล้วก็เป็นเจ้าของกิจการแล้ว

ก็คือบ้านก็เป็นสวนแล้วเราก็ชอบอะไรชิว
ชอบทำขนมแล้วเรียนจบมาทางด้านขนมได้ไหม

แต่ว่าหลังจากนั้นก็คือพอรู้ว่าเราชอบทำขนมเราก็

แล้วอะไรที่ทำให้คิดว่าเราจะต้องทำเค้กที่เป็นแบบว่าสามมิติ
ทำไมไม่ทำเค้กตามท้องตลาดทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
จริงตอนที่ไปเรียนเราก็แบงค์เนอะไม่รู้ว่าอะไร
แต่ว่าพอพอไปเรียนเสร็จปุ๊บเออในคอร์สเนี่ย
มันก็จะเลี้ยงแต่คุกกี้ไปจนถึงเค้กแต่งงาน
มันก็จะมาเจอจุดที่เราชอบคือเราเรียนทุกบท

มันยากอะเขาเคยเห็นในรายการที่แบบน้องเขาทำเค้กแบบนี้
กว่าจะได้เป็นอย่างนี้นะคุณแม่ยากมากนะ

กระแสตอบรับคือจริงทำมาสามปีแล้วเนาะ

ก็คือลูกค้าก็จะส่วนใหญ่เนี่ย
คือเราไม่ได้ใช้เงินกับ Facebook หรืออะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยเรา

ใช่แล้วจำได้แล้วที่เห็นดาราไปสั่งบ่อยนะ
ร้านเนี้ยใช่ไหม ค่ะ
ดาราสั่งบ่อย อย่างนี้เป็นเป็นดารามีส่วนช่วยในการขยายตลาดไหมฮะ
ส่วนหนึ่งด้วยค่ะเพราะว่าเพราะว่าอย่างพอออกรายการหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็จะมีแบบว่าช่วยโปรโมทอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็จริงที่สั่งเยอะเนี่ยจะเป็นกลุ่มแฟนคลับ
ก็คือจะมีแฟนคลับคนนี้พอหลังจากคนนี้
มีแฟนคลับอีกคนนึงมาสั่งต่ออะไรอย่างนี้ค่ะบ้านนู้นบ้านนี้มาต่อกันไป
อยากรู้จังเลยว่าอย่างยกตัวอย่างเค้กหนึ่งก้อนเนี่ยนะคะ
ก็จะอยู่แบบครึ่งวันอะไรอย่างนี้ค่ะครึ่งวัน
ใช่ เอางี้เทียบง่ายนะน้องจ๋า
ถ้าเทียบกับเค้กแบบว่าขนาดเท่ากันรูปลักษณ์คล้ายกันอย่างนี้
ปกติทั่วไปเนี่ยอย่างนั้นเขาใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะ
จริงถ้าเป็นแบบนั้นถ้าไม่ต้องเสียเวลาในการต้องมาแต่งข้างนอกให้สวยงามอย่างนี้ค่ะ
ก็คือเราอบไม่กี่ชั่วโมงก็เสร็จแล้วอบ
แล้วก็รอเย็นประกอบร่างขึ้นมาให้มันเป็นทรงสวยงามก็คือเสร็จแล้ว
งั้นเอาอันนี้ดีกว่าถามอันนี้ดีกว่าเพราะว่ามันเป็นการปั้นเกิดขึ้นไงแม่

ถ้าอย่างอันนี้ค่ะอย่างน้อยถ้าแบบปั้นเอาคนที่แบบชำนาญอยู่แล้ว
ก็จะประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง
ราคามันแพงขนาดไหนเพราะเวลาในการทำเนี่ยต้องบอกว่า
เป็นงานศิลปะและเป็นงานประณีตด้วย

อันนี้น่าจะห้าพัน
เพราะใหญ่มากอะเค้กหลายปอนด์น่ะ

อย่างนี้ถ้าเกิดสั่งแบบแปลกต้องออเดอร์ล่วงหน้านานกี่วันคะ
อเดอร์ล่วงหน้าประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันค่ะ

เอาจริงนะจะมางานฝีมือจะให้มาสองสามวันเสร็จได้ไงล่ะ

เดอร์สั่งต่อเดือนประมาณเดือนละกี่ก้อนคะ
เอาแยกตามไซส์เลยนะไซส์เล็ก
จะประมาณเกือบเกือบร้อยต่อเดือน ปั้นไปสิ เดือนหนึ่งมีสามสิบวันแต่มีร้อยออเดอร์ ร้อยเลยเหรอ มันมีสามก้อนนะเฉลี่ยสามสี่ก้อน เพราะว่ามันจะ

ทุกวันค่ะมันจะแบบบางวันเจ็ดก้อนแปดก้อนบางวันแบบสองหนึ่งอะไรอย่างนี้แล้วแต่วันค่ะ

ราคาเค้กที่เคยขายแบบราคาต่ำสุด

รวมตกแต่งแล้วจะอยู่ประมาณพันปลาย
ใครคือฟองดองคะคุณฟองดองคือแบบไอ้ที่มันเป็นน้ำตาล
ที่เป็นตัวปั้นขึ้นมาอย่างนี้ได้ ใช่ เนี่ยแหละอย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้

โฟมไปได้แต่ตกแต่งในสไตล์ที่เราชอบ

ต้องบอกก่อนว่าแบบกำไรมันไม่ได้เยอะมาก

ใช่เพราะว่าจริงมันไม่ได้เปลืองค่าของ
คือค่าของด้วยแล้วก็ค่าคน

จะแบบฝึกคนได้ค่าฝีมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เปอร์เซ็นต์มันก็แค่แบบยี่สิบ สามสิบ แบบมันไม่เยอะค่ะใช่ แต่คือต้องใจรักด้วยแต่เพราะแบบนี้แหละมันเลยมี

ทำให้แบบว่าเราไม่เหมือนเค้กทั่วไปถูกไหมเขาเลยต้องมาแบบว่าต่อชิ้นอาจจะได้กำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ลูกค้าเข้ามาเยอะแยะ ถ้าอย่างนี้ถามหน่อยดีกว่าว่าสำหรับร้านค้าทั่วไปนะคะ
ที่อยากต่อยอดธุรกิจของตัวเองแล้วอยากแบบ
เฮ้ยอยากมีความเก๋ไก่แบบนี้บ้าง
ต้องการแบบว่าเรียนมีสอนไหมคะ
ถ้าเป็นช่วงก่อนอันนี้จะมีสอนบ่อยค่ะต่อเดือน
แต่ว่าถ้าเป็นช่วงนี้ ถ้าเป็นช่วงนี้จะบ่อย

แต่ว่าก็จะมีจัดเวิร์คชอปบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างนี้
เพราะว่าพอดีพอเรารับงานเยอะว่าเวลา
ไม่มี ค่ะก็อย่างล่าสุดเวิร์กช็อปที่เราได้จัดไปนะคะ
ในเวิร์กช็อปที่เพิ่งจัดไปก็จะมีพี่แม็กเจนมานะ
มามาร้องเพลงให้เป็นมินิคอนเสิร์ตนะคะ
แล้วก็จะมีพี่บล็อกเกอร์แล้วก็นิตยสาร

แล้วก็จะมีการจัดเวิร์กช็อปอื่นๆเพิ่มเติมหลังจากนี้อีก
ก็ยังไงก็ลองติดตามดูได้นะคะ
แล้วอย่างนี้ถ้าต้องคอยติดตามว่าจะมีสอนอีกทีเมื่อไหร่ต้องดูที่ไหนคะ
ดูที่ไอจีก็ได้หรือว่าเฟซบุ๊กก็ได้ค่ะ
แล้วถ้าสมมุติมาเรียนแล้วอย่างนี้
สมมุติคนดูทางบ้านแม่บ้านสนใจอยากมาเรียน
อย่างนี้เรียนเสร็จแล้วสามารถเปิดร้านเป็นประกอบอาชีพเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะแต่ว่าคือเขาจะมีความเข้าใจในการใช้อุปกรณ์เครื่องมือต่าง
แต่ว่าสวยไม่สวยยังไงเนี่ยอะไรก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์

แหมต้องบอกสืบสาวเราเรื่องกันมาพอสมควรแล้วนะคะ
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาพร้อมกับอุปกรณ์ที่จะทำให้น้องเอมเนี่ยนะ
เปิดเผยสูตรเด็ดเคล็ดลับให้การทำเค้กสามมิติ

โอเค เฮ้ยคิดแล้ววันเกิดปีหน้าเอานี้